ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีหอพักแห่งหนึ่งอยู่ที่สมุทรสาครนะคะ
ทางตำรวจสพเมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งว่าที่หอพักแห่งนี้
ชั้นห้ามีคนตายอยู่ในห้อง
ก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าโอ้โหกลิ่นโชยออกมาจากห้องเลยนะคะ
มีผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่ในหอพักนี้จริง
และที่น่าขนลุกก็คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอศพ

อืดแล้วกลิ่นโชยแล้วเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
แต่อดีตแฟนของผู้ตายบอกว่า
ก็เมื่อวันก่อนคือก่อนวันที่พบศพวันเดียว
ผู้ตายโทรหาบอกว่าเรื่องที่ผ่านมาขอโทษนะ
เพราะเขาเลิกกันไปแล้วเลิกกันไปนานแล้ว
เรื่องที่ผ่านมาขอโทษนะกลับมาดีกันเถอะ
อดีตแฟนที่มาเคาะประตูหน้าห้องเมื่อสักครู่นี้
ใช่เขาบอกก็วันเดียวเลยก่อนที่จะพบศพ
ผู้ตายโทรไปว่าขอโทษนะเรามาเริ่มกันใหม่เถอะ

เนี่ยฮะอดีตแฟนคนนี้เขาเป็นแม่ค้าใช่ไหม

แต่สักพักหนึ่งเธอได้รับแจ้งว่า

ก็เลยตามไปหาถึงห้องไปเคาะเรียก
คือไปถึงหน้าห้องกลิ่นโชยออกมาแล้วอะ
เธอก็รู้แล้วว่าอดีตแฟนตายแล้วแน่
แต่เธอก็เลยตกใจว่าเอ๊ะแล้วเมื่อวันก่อนเธอคุยกับใครอะ
คือที่ร้องไห้อยู่หน้าห้องเนี่ยคือพอได้กลิ่นเนี่ยคือคิดว่าแน่

ใช่เพราะคนบอกว่าเนี่ยเขาไม่ไปทำงานสามวันแล้ว
กลิ่นโชยออกมาจากห้องแล้วอย่างนี้ค่ะ

นางสาววันนี้คอสันเทียค่ะอายุสามสิบสามปีค่ะ
เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งนะคะที่ไปยืนเคาะประตูอยู่หน้าห้องค่ะ
เป็นอดีตแฟนของนายแสวงอินประเสริฐอายุสามสิบเก้าปี
เคาะให้นายแสวงเปิดประตูแต่เคาะไปน้ำตาไหลไป
เพราะรู้อยู่ในใจว่านายแสวงน่าจะเสียชีวิตอยู่ในห้อง

ก็อยู่ที่หน้าห้องอะนะคะที่ชั้นห้า
ห้องนี้อยู่ที่ในตำบลนาดีอะนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในห้อง

แล้วก็มีกลิ่นโชยออกมาตามกระแสลมนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจงัดประตูเข้าไป
ก็พบว่านายแสวงเสียชีวิตแล้วจริง
สภาพศพก็คือใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว

กางมุ้งพัดลมยังเปิดอยู่
เจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันนะ

ในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้การรื้อค้นทรัพย์สินอะไรนะคะ
มียาประจำตัวมีชามข้าววางอยู่บนโต๊ะ
นางสาววันนี้คอสันเทียอายุสามสิบสามปีอดีตแฟนสาวเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าเลิกรากับผู้ตายแปดเดือนแล้ว
แล้วก็มีคนมาบอกว่าผู้ตายไม่ไปทำงานสามวันแล้ว
โทรศัพท์ไปหาก็ไม่รับสายก็เลยตัดสินใจไปเรียกที่ห้อง
ยืนอยู่หน้าห้องได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาแล้วอะ
เธอก็เลยเคาะประตูเรียกไปโอ้โหน้ำตาไหลไปแล้วก็พูดไปว่า
ให้อภัยมึงนะมึงทำอะไรไว้ให้อภัยกูมาแล้ว
แล้วเธอก็ให้ข้อมูลอีกว่าก่อนหน้าที่จะไปเคาะห้องแล้วพบว่าเป็นศพอยู่ในห้องอะนะ
แค่วันเดียวนะผู้ตายโทรไปหาเธอบอกเธอรับสายจริง
แต่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเป็นเบอร์อะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่เบอร์เดิมที่เคยใช้
ตอนแรกเธอนึกว่าเป็นลูกค้าโทรศัพท์ไปสั่งข้าว เธอรับปุ๊บเธอบอกว่าข้าวหมดแล้วนะคะ
คือพูดก่อนเลยว่าข้าวหมดแล้วนะคะแต่สักพักได้ยินเสียงผู้ชายแล้วก็เรียกเธอว่า
อ้วนอีอ้วนขออภัยนะคะคือเหมือนกับคนเคยเป็นแฟนเขาเรียกกันอะ
เธอก็เลยอ๋อเนี่ยนายแสวงอดีตแฟนแน่เลยเพราะคนนี้คนเดียวที่เรียกเธอแบบนั้น
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้พูดว่ากูขอโทษมึงนะกูก็ผิดมึงก็ผิดเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
เป็นการพูดแบบไม่เต็มเสียงก็อาจจะเหมือนคนป่วยหรือว่านอนหรืออะไรแบบโซมพูดไม่ไหวอะไร
ก็ไม่รู้นางสาววันนี้ก็เลยบอกว่าเธอฟังแค่นี้เธอตอบเลยว่าเออได้ กลับมาคบกันเออได้
แล้วก็ได้ยินเหมือนเสียงร้องไห้อะค่ะเธอก็ถามไปว่าไม่สบายหรือเปล่าไปหาหมอไหมแล้วเสียงก็เงียบไปเลย ครับ
ใช่วันเดียวแต่ตอนไปพบศพตำรวจบอกว่าน่าจะเสียชีวิตอย่างน้อยคือสามวัน
นางสาววันนี้ก็เลยบอกว่าก็คิดว่าอดีตแฟนคนนี้คงไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ที่จังหวัดสระบุรีนะ
คนที่ทำงานโทรไปบอกว่าไม่ไปทำงานสามวันแล้วก็เลยเอกใจก็เลยเนี่ยตามไปถึงห้องก็รู้ว่าเสียชีวิตเธอก็เลยสงสัยว่าอ้าว
แล้วเมื่อวันก่อนก่อนที่จะพบศพแค่วันเดียวอะคนที่โทรมาหาเธอใครล่ะ อืม
โมง ยี่สิบหก หนูก็พูดไปฮัลโหล ร้านข้าวหมดแล้วนะคะ เออหนูก็พูดอย่างนี้โอ้ร้านข้าวหมดแล้วนะ หนูได้ยิน อ้วน แต่แต่ไม่ได้ว่าอ้วนชัดเจนนะคะ

เพราะว่ามีคนเดียวที่เรียกหนูแบบนี้ แล้วเรียก อีอ้วนแบบเนี้ย
ย้ำคำที่สอง จากนั้นพูดว่า
ก็บอกเออกูก็ผิดมึงก็ผิดต่างคนต่างผิด

บอกเออได้ กูเริ่มได้

เหมือนคนสะอึกอะ เหมือนเหมือนคน
สียงเศร้า ไม่ได้เศร้า มันยังไง
ไม่เต็มเสียง อ่า แต่เราจับใจความสำคัญได้
แต่เรารู้ไหมว่าเขาไม่ทำงานสามวันแล้ว
เพิ่งรู้ตอนที่เขาฝ่ายบุคคลโทรไป
โทรไปบอก แล้วหนูคิดในใจ แล้วกูคุยกับใครอะ

น่าจะทำให้เขาเกิดการ
เคยทุกข์เคยสุขเคยลำบากมาด้วยกันเคยอดมาด้วยกัน
ทุกอย่าง ไม่หมดก็อีก

แบบทำเรื่องให้เขาออกมาได้

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าผู้ตายตัดเพาะกับเพื่อนที่ทำงานเกี่ยวกับปัญหาชีวิตคู่ค่ะ
บอกว่ารักแฟนสาวมากอยากจะกลับไปคืนดี

ส่วนโพสต์ครั้งสุดท้ายของผู้ตายก็คือสองตุลาคมนะคะ
โพสต์ว่าทุกวันนี้ใช้คำว่าอดทนในชีวิตบ่อยมาก
ก็เลยคาดว่าผู้ตายอาจจะตรอมใจไม่กินข้าวแล้วก็ป่วยด้วย
ก็เลยเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตนะคะ
แต่ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
แต่ที่เจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันเป็นการประเมินเบื้องต้น
ก็ยังไม่สามารถบอกได้หรอกว่าเสียชีวิตมานานแค่ไหนแล้ว
คือถ้าเอาตามหลักของวิทยาศาสตร์เนี่ย
คือไม่ไปทำงานมาสามวันก็ไม่ได้หมายความว่าเสียชีวิต
ตั้งแต่ไม่ไปทำงานสามวันใช่ไหม
อาจจะป่วยแล้วก็ไม่ไหวแล้วอยู่ที่ห้อง
ก็โทรไปหาแฟนอดีตแฟนแล้วก็อาจจะเสียชีวิตตอนหลังก็ได้
จะโทรไปหาตอนป่วยจริงอะไรแบบนี้

สภาพศพมันก็ต้องดูหลายอย่างนะครับ